ตลอดกินวันนี้เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดเพชรบูร
เขาบอกว่าร้านนี้โปรโมชั่นดีแต่งชุดไทยไปทาน

นายหนวดอาหารตามสั่ง
การแต่งตัวของพี่แก มาแบบนี้เลยโอ้ออเดอร์เพียบ หนาอย่างนี้เลยเหรอพี่ โอ้โห ยังไง เฮ้ย โอ้
เอาไปดูกันหน่อยร้านนี้อยู่ที่ไหนพิกัดอยู่แถวริมถนนหมายเลขยี่สิบเอ็ด
สระบุรีลมศักดิ์หน้าห้างโลตัสบึงสามพัน
ตำบลทรัพย์สมทอดอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์
เห็นหน้าโหดเนี่ยแต่อยู่ในโหมดที่น่ารักนะจ๊ะ เพราะเขาน่ารักกับลูกค้ามากๆจริงๆ นี่
เขาบอกอย่างนี้ว่าเพื่อเป็นการต้อนรับวันสงกรานหรือวันปีใหม่ไทย
มีโปรโมชั่นเด็ดตลอดทั้งเดือนเมษายนคือ ลูกค้าที่แต่งชุดไทยมาทานที่นี่
กินฟรีไปเลย อย่างนั้นเลยนะเจ้าของร้านเขาก็แต่งชุดไทยโบราณ เออ
แบบนี้เพื่อรอรับลูกค้าอะเอกลักษณ์ของพี่แกเห็นมาแต่ไกล หนวดเครา ยังเท่ ค่ะ
เรียกเล่นชื่อเล่นเขา คุณหนวดแล้วกันอายุสามสิบห้าปีเอง
เขาบอกว่าเหตุผลที่ใส่ชุดไทยเพราะว่ามันใกล้ถึงวันปีใหม่ไทยไงวันสงการ
ก็ใส่ชุดไทยมาต้อนรับลูกค้านี่น้องโอ้ยน่ารักมากเลย
กลัว เออเอาสวัสดีค่ะเอ้นี่นี่ท่าทางจะติดพ่อนะเนี่ย อะสำหรับเมนู signature ของร้านนี้ สวัสดีค่ะ ค่ะ
ลูกค้าชอบมากันเป็นกลุ่มนะแล้วก็สั่งเลยก็คือเมนูโคตรเด้งหมู
ชื่อเมนูเขานะราคาหกสิบเก้าบาทแล้วก็เมนูโคตรเด้งทะเลราคาหนึ่งร้อยเก้าบาท
และยังมีเมนูเย็นตะโฟเส้นปลาทะเลอีกเก้าสิบเก้าบาท

ราคาเริ่มต้น ห้าสิบถึงห้าสิบห้า บาท

บางคนบอกไปว่าไม่ได้กินเตี๋ยวอยากกินข้าว

ข้าวผัดแล้วก็ยังมีผัดไทย

คุณผู้ชมครับหมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้ ศูนย์ เก้า เก้า เก้า เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด แปด สี่